ส่วนประเด็นเรื่องของการเตรียมการลอบสังหาร
ทั้งนายกรัฐมนตรีแล้วก็รองนายยกรัฐมนตรีเมื่อวาน
ผลเอกประวิทย์วงสุวรรณก็ออกมาพูดเหมือนกันนะครับ
โดยเชื่อว่าอาวุธสงครามที่ยึดได้น่าจะเกี่ยวข้อง
และมีความเชื่อมโยงกับแผนการลอบสังหารตนเองครับ
ส่วนทางด้านของพลโทสันเสริญแก้วกำเนิดโฆษกประจำสำนักนายยกรัฐมนตรีนะครับ
ก็บอกว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เป็นการจัดฉากนะฮะ
แต่ว่าเป็นการข่าวเป็นงานด้านข่าวที่สืบทราบมาระยะหนึ่งแล้วนะครับ
พลโทสันเสริญแก้วกำเนิดโฆษกประจำสำนักนายยกรัฐมนตรี
กล่าวถึงกรณีที่เจ้าหน้าที่เข้าตรวจค้นอาวุธสงครามจำนวนมากของเครือข่าย
ให้ได้แต่ต้องปฏิบัติการอย่างตรงไปตรงมานะครับ
พร้อมยืนยันว่ารัฐบาลไม่ได้จัดฉากใส่สีแล้วก็ใส่ร้ายนายโกติแต่เจ้าหน้าที่ได้
ตามเรื่องนี้มาระยะหนึ่งแล้ว ส่วนเหตุผลที่อาวุธสงครามอยู่ในสภาพใหม่ อันนี้หลายคนตั้งข้อสังเกต

โดยพลโทสันเสริญให้เหตุผลแบบนี้
บอกว่าเพราะอาวุธเหล่านั้นถูกเก็บรักษา
ในรังไว้เป็นอย่างดีอย่างมิดชิดนั่นเองนะครับ

และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
เปิดเผยครับว่าการตรวจค้นและพบอาวุธ
เนื่องจากการขยายผลการจับกลุ่มก่อนหน้านี้
แม้ที่ผ่านมาจะเคยตรวจค้นมาแล้วครั้งหนึ่ง

เพราะมีการโยกย้ายถ่ายเทออกไป
จนกระทั่งนะครับมีการนำกลับมาไว้ในพื้นที่อีกครั้งหนึ่งนะครับ
อกจากนี้ยังต้องย้อนถามกลับไปกลุ่มต่อต้านรัฐบาลด้วยนะครับว่า
อาวุธสงครามจำนวนมากขนาดนี้จะนำไปทำอะไร
เพราะยังพบว่ามีการวางแผนลอบสังหารตัวเองจากอาวุธเหล่านี้
เพราะสถานที่ที่ตรวจพบอาวุธอยู่ใกล้กับบ้านพักของตัวเองด้วยนะครับ
ด้านของแก่นำนปชว่ายังไงเมื่อวาน

บอกว่าไม่เคยได้มีการประชุมไม่เคยได้มีการพูดคุยกับโกติเลย
ทางด้านของนายจตุพรพรมพันธ์ประธานนปช.
ก็ออกมายืนยันเช่นเดียวกันนะครับว่า
นายโกติไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับนปช.
เพราะได้มีการประกาศแยกตัวจากกลุ่มไปนานแล้วนะครับ
เนื่องจากมีจุดยืนที่แตกต่างกัน
อยากให้ทุกคนใช้ดุลยพินิษฐ์ในการติดตามข่าว
เพราะไม่มีเหตุผลที่นปชจะกระทำการเช่นนี้
ซึ่งที่ผ่านมาได้ต่อสู้โดยยึดหลักสันติวิธีมาโดยตลอดนะครับ
และจากกรณีนี้ถูกมองว่าเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ย
พยายามเข้าไปเฉพาะในพื้นที่ที่บ้านพักของโกติหรือเปล่า

เข้าไปตรวจสอบเป้าหมายในพื้นที่หลายจังหวัดนะ
ปฐุมธานีอ่างทองหนองคายสุรินนครราชศรีมาประจวบคิริขัน